ดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่า
ใครจะปิดใครจะเปิดไม่รู้แต่คู่นี้ก็เพิ่งได้เลิก

กับแกงส้มธนทัศน์นั่นเองนะคะ

คบกันมาเนี่ยก็เกือบครึ่งปีแล้วค่ะ
แล้วทั้งคู่เนี่ยโคจรกันมาปะกันได้ยังไง

ด้วยความที่เราสนิทกันตั้งแต่ตอนเล่นลอดละมังกรอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราเป็นเราเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นมาก ยังดีกว่าค่ะคือ คือเราอยากให้มันชัดแล้วก็แน่ใจมากกว่านี้ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ยังไม่ใช้คำว่าแฟน เราเกรงใจแฟนคลับ
ด้วยไหมคะส่วนหนึ่ง คืออันนี้คือจุดที่เราสองคนให้ความสำคัญมาก ๆ ด้วยค่ะเดาว่าการเป็นแฟนคลับมันต้อง
สละอะไรหลาย ๆ อย่างมากนะคะแล้วก็เหมือนกับไม่ได้เจอแต่ว่าก็ยังแบบส่งกำลังใจให้ตลอด

ดาวเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งจะก้าวเข้าไปอยู่ในชีวิตเขา

ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเกรงใจแล้วก็ห่วงเราห่วงความรู้สึกของของคนของเขาด้วย
เอาจริงพี่แจ๊ควันนั้นนะเนี่ยหนูได้ไปทำงานแล้วไปเจอน้องดาวทำงานเดียวกัน
ก็เลยแอบถามว่าก่อนหน้านี้เมื่อหลายเดือนก่อนมันมีภาพคู่หลุดมา
ใช่ไหมที่เขาไปทานข้าวกันน้องดาวก็บอกรู้เลยว่าใครถ่าย
ตอนนั้นน้องเขาไปคาเฟ่แล้วรู้สึกว่ามีคนแอบถ่ายปุ๊บรูปก็หลุดออกมา
น้องก็บอกจริงก็ไม่ได้อยากจะปิดอะไรหรอกแต่ก็กลัวว่าแฟนคลับเนี่ยอาจจะรับไม่ได้
ตอนนี้ก็ต้องเปิดใจให้เขาหน่อยนะคะเข้าใจศิลปินกันด้วยเป็นกำลังใจให้ค่ะ